ทุกผู้ชมครับแม่เปิดเทอมไม่เท่าไหร่นี่นะฮะ
เด็กนักเรียนอาชีวะต่างสถาบันที่สมุทรปราการไม่มีแผ่วเลยนะฮะ
ไปเจอกันบนถนนยกพวกรุมทำร้ายกัน

ไปดูภาพจากกล้องหน้ารถของชาวบ้านนะฮะที่เขาสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ครับ เฮ้ย จะชนกูอยู่แล้ว เฮ้ยไม่เห็นอะไรเนี่ย

คือเนี่ยอันนี้สองกลุ่มเห็นไหมฮะจักรยานยนต์นี่แล้วจังหวะที่
เบียดกันไปเบียดกันมา แล้วคันหนึ่งล้มไปนะฮะ
คนเสื้อขาวเนี่ยฮะ ถูกแทงเข้าไปแล้วนะครับ
ตายนะครับท่านผู้ชมครับ เขาตายนะฮะ อีกคนนึงเจ็บนะครับ

กล้องหน้ารถของรถที่ขับมาบนถนนเส้นนี้จับภาพเอาไว้ได้พอดี
เสื้อสีขาวที่ล้มลงนะฮะวัยรุ่นสวมฝั่งสวมเสื้อช็อปนี่ก็แทงจนแบบ แล้วก็พากันวิ่งหลบหนีไป
ท้องที่สพสำโรงเหนือนะครับ นี่เพื่อนๆเขาก็มาช่วยกันนะมาอุ้มเพื่อนเขาหลังจากถูกแทงแล้วอีกฝั่งหนึ่งหนีไปนะครับ
ผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์นะครับสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ถนนสุขุมวิทขาเข้ากรุงเทพ ปากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบสองในพื้นที่ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็น เด็กนักเรียนของวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่ง อายุเพิ่งสิบหกปีนะฮะ
ชื่อพงศกรนะครับถูกแทงเข้าหน้าอกซ้ายแผลหนึ่ง อีกคนนึงเจ็บนะฮะถูกแทงเหมือนกันเข้าแผ่นหลัง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคนนี้อายุเพิ่งสิบห้าฮะ ชื่อพัชระเป็นเพื่อนสถาบันเดียวกันกับน้องที่เสียชีวิต สิบห้ากับสิบหก ค่ะ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
เป็นช่วงหลังจากเกิดเหตุแล้วนักเรียนช่างสองคนเนี่ยวิ่งหนีมา เข้ามาในซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบสอง
ที่วิ่งไปคนแรกเนี่ยเป็นผู้ชายนะฮะ สวมเสื้อสีเลือดหมูอีกคนสวมเสื้อสีขาว
ที่ตามมาแล้วก็ นี่ คนแรกนี่เข้าไปก่อนอีกคนนึงตามมาแล้วไปหลบอยู่ ตรงนี่ฮะ ท่อปูนซีเมนต์
ก่อนที่จะมีคนขี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง ที่เขาเห็นเขาก็เลย เนี่ยเขาก็เลยมาดูเพราะว่า มีคนนึงเนี่ยถูกฟันที่ข้างหลัง
มาเหมือนกัน ถูกฟันที่หลังมา แล้ววินเขาก็พาทั้งสองคนนี้ ไปส่งตำรวจ เพราะว่าเจ็บมานะฮะคือทั้งสองฝั่งที่ไปเจอบนถนนเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ทำร้ายกันนั่นแหละ ค่ะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งที่เสียท่าไปก่อนเนี่ยถูกแทงจนตายคาถนนไปคนหนึ่งอีกคนนึงเจ็บ อีกฝั่งหนึ่งวิ่งหนีมาตรงนี้นี่ก็ถูกฟันถูกแทงมาเหมือนกัน

พอดีก็เห็นว่านักเรียนสองคนเนี่ย

แถวร้านขายวัสดุก่อสร้าง

เพราะเห็นว่าขณะนั้นกลุ่มคู่กรณีเนี่ย

อ่าทั้งสองฝั่งก็แยกกันไปหมดแล้ว

ครับแต่ไม่เห็นแผลยังไม่เห็นครับรอตำรวจ
เขามาดู อ๋อ ก็เลยรับมาเลยคนแรก แล้วก็ไปเจออีกคนนึงอยู่ตรง ครับ อยู่แอบอยู่ในป่าซอยสี่ครับคนที่แทง อยู่ซอยสี่ ผมก็เลยรับน้องเขาออกไป อืม แล้วแถวนี้มันมีเหตุแบบนี้บ่อยไหม ปกติเอ
ทุกวัน จริงเหรอ เขาตีกันบ่อยขนาดนั้นเลย บ่อยครับ
คนหนึ่งก็คือคนที่ถูกฟันที่หลังนะครับที่อายุสิบห้านะฮะ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อนชื่อสหรัฐมานะ
กำลังขี่รถผ่านปั๊มเชล มีรุ่นพี่สถาบันเดียวกันอีกสี่คนขี่รถตามหลังมานะครับ
แล้วก็ถามว่า พวกมึงเนี่ยอยู่สายไหนเพื่อนก็บอกไปว่าอยู่สายสำโรง ทางกลุ่มรุ่นพี่เนี่ยเห็นว่าอยู่คนละสาย
ก็เลยชักมีดออกมาทำร้ายเลยตอนนั้นเพื่อนที่ชื่อสหรัฐก็เลยชักมีดออกมาป้องกันตัวแทงสวนใส่ไป
ถูกรุ่นพี่เสียชีวิตส่วนตัวพัชระเนี่ยถูกฟันเข้าที่หลังบาดเจ็บแล้วก็วิ่งหนีมา
ตกลงสถาบันเดียวกันฮะแต่เป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้อง ฝั่งของ กลุ่มคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่า
รุ่นพี่เนี่ยชอบหาว่าพวกรุ่นน้องพวกเขาเนี่ยปีนเกลียว
พัชระบอกผมถูกแทงเข้าหลังก่อนนี่ผมก็เพื่อนผมนี่เอามีดออกมาป้องกันตัวแทงใส่รุ่นพี่ไป คนที่ตายนี่คือรุ่นพี่ อายุสิบหก คนเจ็บนี่รุ่นน้องอายุสิบห้าพอเขา ถูกแทงเห็นไหม โอ้โห อืม ก็อายุ ยังน้อยๆทั้งนั้นเลยอะ
ใช่แล้วสองคนในเสื้อเลือดหมูกับกับเสื้อครีมครีมอะเขาก็วิ่งหนีเข้าไปแถวร้านวัสดุก่อสร้าง
แต่เจ็บอยู่ตำรวจก็ได้รับแจ้งจากวินจอยอเขาก็เลยมารวบตัวไป
โอ้โหนี่ ตายแล้ว นี่สถาบันเดียวกันนะ ท่านผู้ชมครับ
ผู้ปกครองของนายสหรัฐนะฮะที่เป็นคนที่ไปแทงรุ่นพี่จนเสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
ลูกชายเคยมาเล่าให้ฟัง ว่าถูกกลุ่มรุ่นพี่สถาบันเดียวกันไล่ยิง
ก็เลยบอกให้ลูกเนี่ยระวังตัวช่วงเช้าเนี่ยถึงขั้น ห่อข้าวเนี่ยทำกับข้าวเนี่ยให้ลูกไปกินเลยนะ
จะได้ไม่ต้องไปไหนไกลนะ จากนั้นเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากลูกชายบอกแม่มีเรื่อง
ซึ่งผู้ปกครองเนี่ยบอกตกใจแล้วก็เสียใจมากลูกบอกว่ารุ่นพี่เนี่ยใช้มีดยาวเนี่ยฟันเพื่อนก่อนเลยต้องป้องกันตัว
แม่บอกว่าทีแรกก็ทำใจอยู่แล้วว่าลูกเนี่ยมาเรียนช่างนะเรียนอาชีวะว่าต้องเจอเรื่องแบบนี้
ขี่รถเกือบจะถึงโรงเรียนอยู่แล้ว มาเจอรุ่นพี่เนี่ยกลางทางเนี่ยแล้วก็มีเรื่องซะก่อน
รถดีๆนะแม่ก็ไม่ได้อะไรแค่นั้นเองก็คุยกัน แต่ก็ แสดงว่า เขาบอกว่าให้ระวังผมก็บอกว่าให้เขาระวังตัว ยังไม่ทันจะได้
ยังค่ะข้าวก็ยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เลย

เราก็ต้องทำใจอย่างเดียวค่ะ
โอ้โห นี่ผมปวดหัวแทนคุณพ่อคุณแม่เลยนะ ค่ะ

คือบอกให้ระวังเพื่อนหรือว่าคู่อลิต่างสถาบัน
แต่กลายเป็นว่าสถาบันเดียวกันก็ไม่เว้นค่ะ
นี่รุ่นพี่รุ่นน้องมาไล่แทงกันเนี่ยตายซะแล้วฮะ